สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะครับ
ติดตามประเด็นร้อนรอบโลกตลอดทั้งวันในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ยังไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้นะครับว่า
ปล่อยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีหายตัวไปได้อย่างไร
ทั้งที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ติดตามทุกฝีก้าว
ขณะที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็มองว่ารัฐบาล
ไม่ได้คิดที่จะหาตัวหรือว่าจัดการกับนางสาวยิ่งลักษณ์อย่างจริงจังเท่าไหร่นัก
เส้นทางหลบหนีของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน
ยังคงเป็นปริศนาให้ฝ่ายความมั่นคงตามแกะรอย
เพื่อหาคำตอบมาชี้แจงกับสังคมให้ได้

นี้เจ้าหน้าที่ได้นำรถสายตรวจของสน.ลาดพร้าวที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด
ว่าได้แล่นผ่านหน้าบ้านพักของนางสาวยิ่งลักษณ์ช่วงคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
มาตรวจหาร่องรอยและพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เรื่องลับไงมันเปิดเผยไม่ได้ ก็บอกว่ามันคืบหน้าแต่ว่าเรื่องลับ

ก็คือร่องรอยร่องรอยมีนะครับ

โดยเฉพาะรถที่มีการระบุว่าเป็นรถของสัต

โดยเฉพาะฟอร์จูเนอร์

ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยอมรับว่า
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนีไปได้

กล้าขอตรวจรถยนต์ที่ผ่านเข้าออกภายในบ้าน
ที่มันดูแล้วมันมีเป็นเบาะแสหน่อย

เขากำลังทำอยู่นะให้เขากำลังติดตามอยู่

คือยังไม่รู้แน่ชัดนะนะ
เพราะว่ายังไม่เขาไม่รายงานมาเป็นรายลักษณ์

แต่ถ้าทิ้งเอาไว้นานเนี่ยมันจะทำให้เกิดความคาใจของสังคมหรือเปล่าคะ

ใช่ไหม

หัวหน้าพักประชาธิปัตยอมรับว่า
เท่าที่ดูการติดตามของเจ้าหน้าที่

ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องรับมือต่อไป
คือถ้าหากนางสาวยิ่งลักษณ์ออกนอกประเทศไปแล้วจริง
คงจะทำเรื่องขอลีภัยทางการเมือง
ถึงตอนนั้นรัฐบาลไทยจะกลายเป็นจำเลย

จนคนในประเทศต้องขอลีภัยทางการเมืองใช่หรือไม่
พร้อมกันนี้นายอภิษฎยังรู้สึกแปลกใจว่า
ทำไมคนในรัฐบาลออกมาพูดให้คนสับสน

ต้องรอให้มีคำพิพากษาจากศาลก่อน

ก็สามารถถอนพาสปอร์ตได้แล้ว
เส้นทางการหลบหนีของนางสาวยิ่งลักษณ์ไว้ถึงสองเส้นทาง
แล้วตรงไปขึ้นเครื่องบินเช่าเหมาลำที่สนามบินดอนเมือง
แต่แจ้งจำนวนผู้โดยสารว่าจะขึ้นเครื่องเพียงแค่สี่คน
แต่เมื่อถึงเวลาเดินทางนางสาวยิ่งลักษณ์คือผู้โดยสารคนที่ห้าที่ไม่ได้แจ้งเอาไว้ล่วงหน้าก่อนจะบินตรงไปยังสิงคโปร์และเปลี่ยนเครื่องเพื่อเดินทางต่อไปยังนครดูไบ
ส่วนเส้นทางที่สองใช้รถยนต์ตรงไปยังจุดนัดพบชายแดนไทยกัมพูชาก่อนจะนั่งเรือล่องไปยังจุดนัดพบจุดที่สองที่เกาะกงแล้วตรงไปขึ้นเครื่องเช่าเหมาลำบินไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อเดินทางต่อไปยังนครดูไบ
โดยการวางแผนการเดินทางครั้งนี้ทางฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่ามีการเตรียมการล่วงหน้ามานานนับเดือนเพราะการใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำจำเป็นต้องแจ้งเส้นทางการบิน แต่ในจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางอาจมีการปรับเปลี่ยนหรือสอดไส้ได้ ข่าวไทยรัฐทีวี